ส่วนเรื่องนี้ก็สำคัญเหมือนกันปราบปรามพวกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์

ไม่รู้มาทุกรูปแบบ ศุลกากรบ้าง เออ
เรื่องเกี่ยวกับเครือข่ายโทรศัพท์มือถือโดนระงับบ้างอู้มาเพียบเลยค่ะ
เพียบแบบนี้ดังนั้นหลายหน่วยงานหลายองค์กรต้องช่วยกันในการที่ปราบปรามยาเสพติด
วันนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะมาเจาะจะมาวิเคราะห์เรื่องนี้กันอีกครั้ง
ติดตามได้จากขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพเชิญอาจารย์นะครับ

เมืองไทยช่วงนี้ตื่นเช้าขึ้นมาจะถามกันว่าเห็นข่าวคนฆ่าตัวตาย
เพราะถูกหลอกจากคอนเซนเตอร์หมดเนื้อหมดตัวแล้วหรือยัง
ถ้ายังก็แปลว่าอาจจะยังไม่เป็นข่าวแต่ถ้าถามใหม่ว่า
มีคนที่ เครียด ซึมเศร้าจมอยู่ในกองทุกข์เพราะถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์
หลอกให้โอนเงินหมดเนื้อหมดตัวนี่เยอะไหม ต้องตอบว่าเยอะ เยอะครับ
แล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ชักเขย่อกันอยู่ มันอาละวาดทุกวัน
มาในมุกใหม่หมดมุกเก่าพอเขารู้ทันมามุกใหม่เต็มไปหมด
ผมเอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้อีกทีหนึ่งเพราะว่ามีความหวังที่เห็นข่าวเมื่อวาน
มีความหวังว่าการทลายแก๊งคอนเซนเตอร์ ต่อไปนี้น่าจะได้ผลมากขึ้น
เพราะได้รับความร่วมมือจากฝ่ายที่เกี่ยวข้องหลายฝ่าย
เมื่อวานนี้ได้เห็นภาพผลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึง
ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่เรารู้จักกันว่าตำรวจไซเบอร์
ร่วมกับรักษาการเลขาธิการกสทชคุณไตรรัตน์วิริยะศิริกุล
เป็นหัวข่าวอยู่หน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ ทลายรังแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เครื่องหนึ่งเนี่ยมันบรรจุซิมได้ตั้งสามสิบสองซิม
โทรได้ซิมละห้าร้อยครั้งต่อวัน เดือนหนึ่งมันโทรได้ยี่สิบล้านครั้งต่อวัน
มันอย่างนี้เอง มีหน้าใครต่อใครช่วงนี้เจอกันพล่านไปหมด
ประเด็นนี้จะขอคุยกับพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์หน่อยครับ
สวัสดีครับท่านผู้บัญชาการครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุภาพครับแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านครับพลโทกรชัยครับ
ยากไหมครับกว่าจะไปรู้ระแคะระคายว่ารัง
มันอยู่ตรงไหนแล้วไปทลายกันเมื่อวานเนี่ย
ก็ใช้เวลาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้แต่ว่ามันไปตั้งป้อมตั้งค่ายตั้งรังอยู่แถวประเทศเพื่อนบ้าน
ที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยที่ทำกันในเมืองไทยเนี่ยเยอะไหมครับ
ตอนนี้ต้องถือว่าจากการที่เราได้มีคอมเมนต์นะครับ แล้วก็เสนอแนะให้ทางกสทชนะครับ ครับ
มีเลขบวกหกเก้าเจ็ดนะครับนำหน้า สำหรับกรณีโทรมาจากต่างประเทศฮะ
ก็เลยทำให้ศูนย์ต่างประเทศเนี่ยเวลาโทรเข้ามาเนี่ยนะครับ
คนไทยก็จะรู้ทันว่าเมื่อมีบวกเนี่ยก็อย่าไปรับ ใช่ไหมครับ อย่าไปรับ
เขาก็เลยเขาก็เลยเปลี่ยนแปลงครับตั้งฮับนะครับเป็นฮับนะครับ
อันนี้ต้องเรียกว่าเป็นฮับแล้วกันนะครับ อยู่ในประเทศไทยโดยแบ่งออกเป็นในในที่ต่าง
แล้วก็เป็นอพาร์ทเมนต์ที่ไม่ได้มีเป็นจุดสนใจครับเพราะว่าเป็นอพาร์ทเมนต์เก่าเก่าเล็ก
อยู่แบบใช้ให้คนงานอยู่ให้คนทำโรงงานอยู่อย่างนี้เป็นต้นครับ ครับ
ครับทีนี้เมื่อวานที่ไปเจอเนี่ย เอาละเดี๋ยวไอ้เครื่องที่ว่าบรรจุซิม โทรได้เยอะๆที่เขา
เมื่อวานที่ไปเจอเนี่ยเจอเจ้าหน้าที่ระดับไหนกำลังปฏิบัติการอยู่ไหมมันทำอะไรกันอยู่ครับ
คือต้องบอกว่าเครื่องนี้ไม่จำเป็นต้องมีเจ้าหน้าที่เลยครับ เพียงแต่เปิดไว้นะครับ มันจะเป็นพอร์ตทั้งหมด สามสิบสอง พอร์ตนะครับ

ไม่ต้องมีคนอยู่ไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่นั่งพูดสวัสดีครับสวัสดีจ้าหลอกลวง

ไม่มีครับไม่เหมือนกับที่เราไปช่วยที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
แต่ก็ยังมีคนเนี่ยจะต้องใช้การโทรนะครับจากประเทศเพื่อนบ้านมานะครับ อืมอืม
แล้วเครื่องนี้จะกระจายสัญญาณต่อไป
โดยถามว่าเมื่อกดหนึ่งกดเก้าอย่างที่เราได้ยินกันทุกครั้ง
ท่านมีปรายศนีย์ท่านโดนเรื่องใบสั่งอะไรก็ตามแต่
เขาจะหลอกขู่เราให้กลัวขู่เราให้โก
ว่าเงินของเรานี่ผิดกฎหมายให้โอนมานั่นนี่นู่น
ไอ้ไอ้ไอ้พวกนั้นน่ะอยู่ต่างประเทศไอ้ที่ไอ้ที่ส่งสายให้คุยกับเราที่เราได้คุยกับมันเนี่ย

อยู่ต่างประเทศแต่ว่าไอ้เครื่องนี้มันอยู่ในมันไม่ซุกไว้ในเมืองไทย
ขออนุญาตที่จะไม่บอกประเทศไหน ไม่น่าใช่ประเทศนั้นแน่นอนฮะ ฮะ
เรายังยังตามต่อนะครับตอนนี้ว่าน่าเชื่อว่าจะอยู่ในประเทศไทยทั้งหมดครับ
ประเด็นคือว่าเราได้เห็นภาพเจ้าของค่ายมือถือซึ่งเขาเป็นคนขายซิม
เขาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าค่ายมือถือไม่เห็นแก่ตัว
ไอ้ซิมพวกนี้ไอ้ไม่เห็นแก่เงินที่จะขายซิมได้เนี่ยนะ

เป็นข่าวที่ดีมากครับเพราะว่ากสทชเองก็เป็นตัวกลางนะครับท่านรองเลขาที่รักษาการเนี่ยนะครับท่านก็ออกมาเป็น

เนี่ยก็ตั้งแต่ผมผมรับรับหน้าที่เป็นผู้จัดการ ไซเบอร์เนี่ยหนึ่ง
ปีเก้าเดือนแล้วครับเราคุยกันมาตลอดนะครับ
แล้วก็พยายามที่จะ หาวิธีการที่จะปกป้องประชาชนนะครับ
ประชาชนมักจะถามว่าตำรวจทำอะไร ผมบอกว่าผมทำอะไรไม่ได้เออ
เพราะผมเนี่ยคือด่านสุดท้าย นะครับ
คนที่เป็นผู้ให้บริการนะครับก็คือเครือข่ายโทรคมนาคม กสทชนะครับแต่ถ้าครับ
เรื่องถ้าพูดเรื่องการโอนเงินก็ธนาคาร นะครับครับ
ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ภายใต้ระบบภายใต้ระเบียบกฎข้อบังคับครับ
ก็มีคน report ไปทางเราก็มีการเปิดมีการเปิดการแจ้งความออนไลน์นะครับที่
ค่ายมือถืออื่นเนี่ยท่านท่านท่านได้แจ้งความขอความร่วมมือเขาไปหรือยัง
ขอทุกที่ครับขอทุกที่ครับผมก็ขอทุกครั้งที่ประชุมเนี่ยก็จะมีทุกเครือข่ายนะครับ ครับ
เครือข่ายใหญ่แล้วก็หกเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ช่วย ครับเอาละ ตรงนี้เป็นความหวัง
ทีนี้ตัดมาอีกเรื่องหนึ่ง คนที่ถูกหลอกแล้วโอนเงินโอนไปไม่ถึงสองนาที
รู้ตัวแล้วว่าตายแล้วว่าถูกหลอก เขาไปแจ้งเขาโทรไปที่แบงค์
อายัดไม่ได้ต้องไปท้องที่ก่อนท้องที่ถึงจะ ส่งมาที่ ที่ ฝ่ายของท่าน ครับครับ
คำถามก็คือว่าไอ้ตรงนี้ทำยังไง
ที่จะมีช่องทางสกัดการโอนเงินให้ได้เร็วที่สุดทำยังไงได้มั่งครับ
ครับขอบคุณครับพี่พี่สุภาพครับเป็นเป็นเป็นคำถามที่ดีนะครับ
ผมผมจะบอกท่านประชาชนที่ฟังอยู่ในตอนนี้นะครับ บางคนอาจจะยังไม่ได้ไปเปิดดูนะครับ

แล้วท่านจะมีโปรแกรมให้ท่านกรอกนะครับ
ท่านสามารถกรอกข้อความต่างภายในประมาณสักสามนาทีเนี่ย

จากนั้นเสร็จเราจะรีบประสานงาน
แล้วใช้คำว่าใช้การประสานงานแบบเร่งด่วน

มันคือการแจ้งความแบบออนไลน์ครับครับ
อันนี้เนี่ยภายในภายในเท่าไหร่ถึงจะสกัดกั้น
ถึงจะถึงจะ เอ่อ ต้องต้องต้องบอกว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ
อันนี้เราต้องพูดเรื่องจริงกันนะครับว่ากว่าผู้เสียหายจะรู้ตัวเนี่ยฮะ
ก็ห้าชั่วโมงบ้างครึ่งวันบ้างวันหนึ่งบ้าง ซึ่งอันนี้ระบบมันโอนไปหมดแล้ว
มันโอนต่อกันไปหมดแล้ว ถูกต้องครับต้องนำเรียนพี่สุภาพครับ
ภายในประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเงินเจ็ดล้านบาทเนี่ย
สามารถจะโอนออกไปได้เลยฮะ การ ไปอีกไปล่าสุดที่ผมทำเนี่ยคืออื มอืม
ยี่สิบสองบัญชีนะครับเงินเจ็ดล้านหนึ่งชั่วโมงยี่สิบหกนาทีออกหมดเลยครับ
หมดเลย ยังไม่เคยเคสไหนที่สกัดกั้นแล้ว ออกจากบัญชีหลักไปนะฮะ
แล้วสกัดกั้นไว้อยู่เนี่ยไม่มียังไม่มี มีมีครับมีครับ
ตอนนี้เราสามารถระงับเงินได้ประมาณแปดสิบล้านนะครับแปดสิบล้านแต่
แต่ฟังเรื่องเรื่องเงินที่ถูกออกไปก่อนครับประมาณสองพันกว่าล้านครับ
สองพันกว่าล้านแล้ว ใช่ครับ อันนี้ เอาแต่ว่าอย่างน้อย เนี่ย
อย่างน้อยเนี่ยมีช่องทางว่าคนถูกหลอกกดเข้าไปในเว็บไซต์ที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย
โอกาสโอกาสยังมีที่จะระงับได้ ยังมีครับยังมีครับยังมีครับ
ยังมีครับยังยืนยันครับขอให้เร็วครับผมผมเอารายละเอียดเลยครับ
ลูกน้องเพิ่งส่งมานะครับปัจจุบันยอดเงินที่ที่เสียหายนะครับ
สามพันสองร้อยล้านนะครับ อายัดได้ครับอายัดได้อายัดได้นะครับ โอ้
หนึ่งหนึ่งร้อยสองล้านครับ ยังไม่ถึงสิบ เปอร์เซ็นต์ครับครับ สามพันสองร้อยล้าน เนี่ย
สามพันสองร้อยล้านเนี่ย เป็นเงินคน ประมาณกี่คน ยังไม่ถึงสิบ เปอร์เซ็นต์
เออคิดเป็นเคสนะครับผมใช้คำว่าเคสแล้วกันนะฮะ
หนึ่งหนึ่งหมื่นเก้าพันเคสครับโดยประมาณครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เคสโดยประมาณ
รวมกันแล้วเป็นเงินประมาณ สามพันสองร้อย ล้าน ที่ถูกหลอกที่หลอกกันเนี่ยนะ
โอ้โห ใช่ครับ คนก็มีความหวังนะท่านฮะ คือทุกคน
บางคนแต่ส่วนใหญ่ที่โดนเยอะเนี่ยนะครับต้องนำเรียนว่าคือการหลอกลงทุนครับ
การหลอกลงทุนเนี่ยจะถูกเงื่อนเวลาก็คือการลงทุนมาเป็นเดือนแล้วเพิ่งรู้ตัว
แต่ว่า ประเภท ที่ ที่อ้างไปรษณีย์ อ้างศาลอ้างอัยการอ้าง ครับอันนี้อันนี้ อันนี้ ครับ
ดีเอสไออ้างใบสั่งอันนั้นไม่ไม่จำนวนมากแต่เยอะมีเยอะ
ไปเยอะครับแต่ไม่ไม่เยอะมากไม่เยอะไม่ไม่ได้เป็นยอดสูงมากครับ
ก็นำเรียนนำเรียนผู้ฟังทางบ้านเลยนะครับ
ไม่มีหน่วยงานใดนะครับโทรหาท่านแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่ว่ากรณีใดเลยครับ ไม่ว่าศาลไม่ว่าไม่มีครับ
ถ้าท่านสงสัยนะครับท่านโทรไปที่หนึ่งสี่สี่หนึ่งครับ ครับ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
ครับ ใบเออมุกใหม่ก็ใบสั่งครับตอนนี้ครับ ใบสั่งใบสั่งไงครับ ฮะ อ๋อใบสั่ง
ใบสั่งจราจรครับเขาขู่ว่าจะโดนออกหมายจับบ้าง
จากนั้นเสร็จพวกพวกนี้จะเก่งนะครับจะโยงเรื่องหนึ่งไปอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ พอเออ เออ
พอบอกให้ไปคุยกับตำรวจตำรวจจราจรอาจจะบอกว่า
ตรวจสอบแล้วคุณนี่มีเรื่องฟอกเงินด้วยนะมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
เขาเรียกว่าเขาสามารถจะเชื่อมโยงเรื่องที่ดูเบาไปหาเรื่องหนักได้
เพราะฉะนั้นท่านจำไว้ครับตั้งสติไว้ครับมีแอปสติครับ
ครับ ย้ำอีกทีหนึ่ง ฟังและอย่าเชื่อ
ย้ำอีกทีถ้าโทรมาจากประเทศเห็นเครื่องหมายบวกนำหน้า
อย่าไปสนใจมัน ไม่ต้องรับไม่ต้องไปสนใจครับ
ด่าไปเลยครับด่าไปเลยครับไม่ต้องสนใจครับผมยืนยันครับใช้คำว่าด่าผมผมพูดกับประชาชนเลยนะครับด่าไปเลยครับ
ขอบคุณมากผู้บัญชาการนะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับความห่วงใยครับด้วยความห่วงใยจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ได้ครับเอาละก็
พอมีความหวังนะคือท่าน

ต้องระวังกันนะแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ทั้งหลายแหล่
คุณนะ บางทีเดี๋ยวนี้ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือในประเทศนี่แหละแปลกนะ
อย่าหลงเชื่อ อย่าหลงเชื่อฮะ เจอนะคะ